เมื่อวานนี้นะคะหลายคนคงรอคอยกันอยู่กับคำตอบที่อยากฟังจากปากของคุณชาคริตแย้มนาม
ตกลงว่าแต่งไม่แต่งและท้องจริงหรือเปล่านะคะ
เคลียร์ชัดทุกประเด็นกับพี่สื่อมวลชนเลยเมื่อวานนี้ส่วนจะเกิดอะไรกันบ้างเดี๋ยวมาฟังพร้อมๆกันนะคะ
นี่แหละค่ะพระเอกหนุ่มไม้เลื้อยชาคริสแย้มนามออกมาเคลียร์ทุกข้อสงสัยด้วยตัวเองนะคะถึงประเด็น
แต่งงานสายฟ้าแลบเป็นรอบที่สองค่ะโดยเจ้าตัวก็ยอมรับนะคะว่าจะจัดงานแต่งขึ้นจริงๆค่ะ
ตัวจะไปเป็นเขยจันทบุรีเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งเป็นบ้านเกิดของฝ่ายหญิงนั่นเอง
รวมทั้งยังมีอีกหนึ่งข่าวดีด้วยนั่นก็คือว่าที่เจ้าสาวตอนนี้ตั้งคันได้สามเดือนแล้วค่ะ
ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้เองจะต้องเสียน้ำตาให้กับการสูญเสียลูกแฝดไปหนึ่งคนก็ตามนะคะ
ตอนนี้ก็เลยต้องดูแลสุขภาพคุณแม่ของลูกอย่างดีที่สุดค่ะ
ส่วนเรื่องครอบครัวของฝ่ายหญิงก็อ้าแขนต้อนรับเจ้าตัวอย่างอบอุ่นเลยทีเดียวค่ะ
น่ารักมากแบบว่าเขาก็ดีใจแล้วก็แบบว่ามันถึงเวลาแล้วก็ควรที่จะมีได้แล้ว
เพราะว่าคือทางคุณพ่อคุณแม่เขาเองเขาก็เขาห่วงเขาก็กลัวมาตลอดว่าว่าแอนจะจะจะไม่มีหลานให้
อยู่ดีเขาก็เดินเข้ามาบอกพี่

แฝดเออ เป็นแฝดเป็นแฝดแล้ว มันเหมือนกับสิ่งที่เราฝันไว้ตลอด แฝด
ผมบอกผมเชื่อตัวเองว่าผมมันจะมีลูกแฝด
ปรากฏไปอัลตราซาวด์ หลุดไปคน อ้าว

ก็เลยโอ้ที่ร้องห่มร้องไห้นะ

แฟนก็แบบเสียใจนะครับ
แต่ว่าวันนี้ก็อยากจะขอให้พวกพี่ เข้าใจ
แล้วก็ให้ทุกอย่างมันไปได้รับรื่น

เป็นเรื่องราวดีๆนะ ค่ะงานแต่งงานของคุณชาคริตแล้วก็คุณแอน

จะเป็นแบบการภายในครอบครัวเท่านั้น
แล้วก็จะมีบรรดาเพื่อนสนิทประมาณร้อยถึงสองร้อยคนค่ะ
ไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไปเก็บภาพนะคะ
ก็รอติดตามภาพแล้วก็ความเคลื่อนไหวต่างได้
แล้วก็คุณแอนแล้วก็เพื่อนของเขาก็แล้วกันนะคะ
ยังมีอยู่เรื่องหนึ่งที่ชอบมากจากคำพูดของคุณชาคริส

เขาบอกว่าหลายคนอาจจะกังขาในเรื่องของตกลงรวยไม่รวย
แล้วมีใครมาเกาะใครไหมหรือยังไง

บอกว่าไม่ว่าคุณจะรวยหรือคุณจะจน

เราทั้งสองคนต้องช่วยกันทำมาหากิน
ต้องไปด้วยกันเดินเคียงคู่กันไป

คุณผู้ชมหลังจากที่คุณชาคริสให้สัมภาษณ์เสร็จค่ะ
ก็รีบบึงรถกลับนะคะไปที่จันทบุรี
สถานที่ที่เขาเอาไว้จัดงานมงคลสมรสนี่แหละค่ะ
แล้วก็เอาไปเจ้าสาวด้วยนะ
ไปเจอเจ้าสาวเพื่อไปร่วมงานนะคะ

ก่อนวันวิวานั่นเองค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งมีบรรยากาศนะคะ
การจัดงานเป็นไปอย่างเรียบง่ายแล้วก็อบอุ่นเลยค่ะ

มีรายงานด้วยว่าทางเจ้าภาพมีการแจกริสแบนด้วยส่วนหนึ่ง
รายชื่อแขกที่จะเข้าร่วมงานวิวาในวันนี้ด้วยนะคะ
เพื่อแสดงสัญลักษณ์ป้องกันการแอบอ้างเข้าร่วมงานค่ะคุณ
ส่วนพิธีวิวาในวันนั้นนะคะช่วงเช้าก็จะมีพิธีสงฆ์

แล้วก็พิธียกน้ำชาต่อญาติผู้ใหญ่ของทั้งสองฝ่ายด้วยค่ะ
ซึ่งเฉพาะญาติคนสำคัญเท่านั้นนะคะ
ที่จะได้เข้าร่วมในช่วงพิธีการนี้ค่ะ
ก็จะเห็นภาพทางโซเชียลนะคะเพื่อนค่ะ

ก็จะลงรูปกันคุณเกลือค่ะ
ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะที่ไปร่วมงานด้วย
ก็มีการลงรูปนะคะ
แล้วก็ยินดีไปถึงทั้งสองฝ่ายด้วย

อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องดี
อะไรที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันดีเสมอนะคะ

แล้วก็ขอแสดงความยินดีมาล่วงหน้าด้วยนะคะ